อ่านี่ฮะ ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอาสากู้ภัยที่กาลสินค่ะ
ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเหมือนกัน ว่ามันเป็นอย่างที่เขาโพสต์ ทำไมฮะ
เขาแชร์กันในโลกโซเชียลหรือเปล่าคือเขาบอกว่ามีกู้ภัยเนี่ยค่ะ
ที่เป็นอาสาเนี่ยนะอืมแย่งศพคนจมน้ำอืม
คือต่างฝ่ายต่างแย่งมาจากคนละที่แล้วก็แย่งศพกัน
แล้วก็มีการโพสต์ข่มขู่กันด้วยทางออนไลน์
ชาวบ้านก็บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้รับไม่ได้จริงค่ะ

ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว ทำไมนะมาคุ้มอย่างนี้ ทำไมเลย ทำไมเลยแม่
เดี๋ยวประชาชนก็ดูไม่ดีพอพอพี่พอพอพอพอพอพี่ใจเย็นเดี๋ยวประชาชนเขา
นี่ไงคะเป็นคลิปที่เขาแชร์กันอยู่เลยในโลกออนไลน์ตอนนี้ว่ามีอาสาสมัครกู้ภัยวางมวยกันเกือบวางมวยกัน
แย่งศพผู้เสียชีวิตจากการจมน้ำ แล้วก็มีการโพสต์ภาพลูกกระสุนอาวุธปืนในข้อความแบบลักษณะข่มขู่อาสาสมัครกู้ภัยอีกฝั่งนึงอะไรแบบนี้ อืม
ตำรวจสพร่องคำกาลสินได้รับแจ้งอะค่ะว่ามีคนจมน้ำตายที่ลำห้วยทรายอำเภอร่องคำ
ก็เลยประสานอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยและทีมกู้ชีพโรงพยาบาลร่องคำให้มาช่วยเหลือ
ตรงนี้อยู่ที่ฝ่ายกั้นน้ำลำห้วยทรายนะคะน้ำลึกห้าเมตรอะค่ะ
นักประดาน้ำอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยช่วยกันงมหาร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมา
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนัทภูมิสวนดีอายุสิบเจ็ด
จากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยนะคะก่อนเกิดเหตุก็คือ
เขาไปตกปลา ผู้เสียชีวิตเนี่ยไปตกปลา ครับ
ไปกับญาติไปกันสามคนแล้วก็น้องชายคนเล็กลื่นตกน้ำ
ทำให้นายนัทภูมิเนี่ยค่ะซึ่งเป็นพี่ชาย ลงไปช่วย
แล้วก็ช่วยน้องขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะ แต่ตัวเองหมดแรง
ลงไปในหนองน้ำแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
ทีนี้ค่ะพออาสาสมัครกู้ภัยร่วมใจกรสิน
นำร่างนายนัทภูมิผู้เสียชีวิตเนี่ยขึ้นมาจากน้ำครับ
แล้วมันก็มีเหตุการณ์ตามในคลิปที่ชาวบ้านเขาบอกรับไม่ได้จริง
มีผู้ชายใส่ชุดอาสาสมัครกู้ภัยหน่วยงานหนึ่งส่งเสียงดังเอะอะโวยวายเหมือนกับตำหนิ
เหมือนกับด่า อาสาสมัครกู้ภัยกุฎว่า แล้วก็เดินเข้าไปเหมือนกับใช้ศอก
ทำร้ายร่างกายอาสาสมัครกู้ภัยกุฎว่าคนนึงแต่มีคนไปห้าม
แล้วก็โอ้โหเหมือนจะวางมวยกันนะคะอืม
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็ตกใจครับ
ญาติผู้เสียชีวิตเขากำลังเสียชีวิตอยู่เขากำลังเสียชีวิต
ญาติญาติร้องไห้เสียใจอะ ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ว่าอ้าว
ฝั่งของผู้เสียชีวิตฝั่งครอบครัวเขากำลังเสียอกเสียใจ
แล้วทำไมกู้ภัยมาทำกันแบบนี้อะนะคะคนก็ไม่คาดคิดว่าเอ๊ะ
เนี่ยกำลังเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะค่ะแต่คุณผู้ชมต้องบอกว่าทั้งหมดทั้ง
นี้นะอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะ
ของทางอำเภอกรรมราศัยและตำรวจสพกรรมราศัย
เดี๋ยวจะเรียกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ว่ามันมีปัญหาเรื่องของการแย่งศพเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
มันก็เคยมีกรณีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นหลายที่หลายจุดนะฮะ
เกี่ยวกับการแบ่งเขตพื้นที่อะไรพวกนี้นะครับ